ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดพะเยาค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงดึกคืนที่ผ่านมานะคะมีอยู่ครอบครัวหนึ่งเขาก็ทำธุรกิจไร่กาแฟแล้วก็ธุรกิจนี้รายได้ค่อนข้างดีเดือนหนึ่งเนี่ยมีรายได้สองแสนกว่าบาท แต่กลายเป็นว่าพ่อเลี้ยงอะค่ะหวาดระแวงกลัวว่าลูกเลี้ยงจะฮุบกิจการไร่กาแฟนะครับ คะเขาก็กำ

ข้าวมีกับข้าวกระจายเต็มพื้นค่ะก็คือกำลังล้อมวงกินข้าวกันอยู่อะค่ะ สภาพศพของนายพงเทพ ถูกกระสุนปืนลูกซองยิงที่แก้มซ้ายเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ นางสุภาพรและเด็กหญิงกัลยาพร ถูกยิงที่หน้าอก มีคนเจ็บอีกสองคนค่ะคือนางเหมยเรียวสกุลชาติอายุห้าสิบปีคือแม่ของนายพงเทพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะนางเหมยอะคือวิ่งหนีออกไปจากบ้าน

อยู่กินกับนายยุทธนาผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะอยู่กินด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันก็คือทำไร่กาแฟนายยุทธนาอายุห้าสิบเอ็ดนะคะ
นายพงเทพเนี่ยก็มาอยู่ด้วย ส่วนนางสุภาพรและเด็กหญิงกัลยาพรที่ถูกยิงที่หน้าอกเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ครับ
เป็นหลานสะพ้ายกับเป็นหลานสาว นายทรงพลที่เป็นเพื่อนบ้านคือช่วงจังหวะเกิดเหตุ
กินข้าวด้วยกันที่บ้านพอดีเลยบาดเจ็บไปด้วยนี่ค่ะตามแผนผังนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเหตุการณ์เป็นแบบนี้ค่ะนางเหม๋ยภรรยาของผู้ก่อเหตุ
ก็นั่งกินข้าวกันอยู่กับนายพงเทพลูกชายนางสุภาพรหลานสะพ้าย
เด็กหญิงกรยาพรวัยห้าขวบที่เป็นหลานสาวและนายทรงพลเพื่อนบ้าน
ล้อมวงกันอยู่แบบนี้แต่ประตูหน้าบ้านคือเปิดเอาไว้นะคะ
จู่นายยุทธนาวัยห้าสิบเอ็ดปีที่เป็นสามีใหม่ของนางเหม๋ย
เป็นพ่อเลี้ยงของนายพงเทพเดินถือปืนมาเลย ปืนลูกซองยาว ครับ
เดินถือปืนมาหยุดอยู่หน้าประตูแล้วไม่พูดพรั่นทำเพลงยิงเลยค่ะ
ยิงใส่ลูกเลี้ยงกระสุนเข้าแก้มซ้ายนะคะลูกเลี้ยงก็ล้มลงเสียชีวิตตรงนั้น
กระสุนปืนเนี่ยมันเป็นลูกปลายอะนะคะ
ก็เลยไปโดนแขนซ้ายของนายทรงพลจนได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นเนี่ย
ผู้ก่อเหตุบรรจุกระสุนปืนลูกซองใหม่ จังหวะนั้นนะคะ
เหม๋ยภรรยาของผู้ก่อเหตุกับนายทรงพลเพื่อนบ้านก็เลยวิ่งหนีออกไปจากบ้านได้ทัน
แต่พอบรรจุกระสุนเสร็จนายยุทธนาเล็งปืนไปเลย
ไปที่นางสุภาพรหลานสะพ้ายและเด็กหญิงวัยห้าขวบที่เป็นหลานสาว
กลายเป็นตรงจุดนั้นน่ะสามศพพอก่อเหตุเสร็จนายยุทธนาถือปืนลูกซองวิ่งไป
ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของหมู่บ้านอยู่ห่างจากบ้านไปสามร้อยเมตร
ก็วางพานท้ายปืนลูกซองยันไว้กับต้นไม้อะค่ะหันปลายกระบอกเจาะหน้าอกตัวเอง
ใช้ไม้งามเล็กกดตรงไกลปืนยิงตัวตายค่ะ
ลักษณะเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้นายพงเทพผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาทำอาชีพขายน้ำเต้าหู้
อยู่ที่จังหวัดนึงแถบภาคอีสาน
แต่ว่าได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าก็เลยมาอยู่บ้าน
ช่วยแม่กับพ่อเลี้ยงทำธุรกิจไร่กาแฟ
แต่กลายเป็นว่าเริ่มระหองระแหงกับพ่อเลี้ยงอะนะคะ
เพราะว่าพ่อเลี้ยงคิดว่านายพงเทพจะมาแย่งกิจการ
ฮุบกิจการเพราะว่ากิจการนี้ทำรายได้ค่อนข้างดีเดือนหนึ่งเนี่ยสองแสนกว่าบาท
กลายเป็นว่าตัวนายยุทธนากับตัวนายพงเทพทะเลาะกันเป็นประจำค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าจริงแล้วนายยุทธนาผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็เป็นคนนิสัยดีร่าเริงเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน
แต่หลังจากที่นายพงเทพลูกเลี้ยงกลับมาอยู่ด้วย
ก็เหมือนกับว่าเขาสองคนก็ทะเลาะกันเป็นประจำอะค่ะ
เคยมีคนพยายามจะไกลเกลี่ยพยายามจะเคลียร์ปัญหาให้หลายรอบ

เขาก็ยังทะเลาะกันระหองระแหงกัน

เวลามาที่โครงการเนี่ยก็จะ
แต่จวนไปกินกาแฟอยู่ตลอดเลย
กาแฟที่ของแกที่ทำจากไร่กาแฟของแกเองครับ

แกมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหันก็
บ่อยอยู่ครับอันนี้นี่ ที่ก่อเหตุที่
ที่สุดท้ายนี่ก็ประมาณห้าโมงเขาก็เถียงกันอยู่ครับ

มีเรื่องตลอดวันก่อนนี่ก็ไปโรงพักเตือนอย่างนี้นะ

ไปโรงพักนี่เรื่องเรื่องเนี่ยแหละพี่นวดกันเนี่ยนะ
ดังนั้นตอนนี้นะคะมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์และรอดชีวิตมาสองคน
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็สอบปากคำเพิ่ม
ก็คือนางเหม๋ยภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
กับนายทรงพลเพื่อนบ้านที่ไปกินข้าวอยู่ด้วยกันแล้วก็โดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำสองคนนี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงกันแน่นะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเชียงคำ
เพื่อรอญาตินำเรื่องเพื่อรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
สุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ ทั้งตัวเองแล้วก็ลูกเลี้ยงที่ไประแวงเขา ค่ะ ใช่